พระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถือว่าเป็นการรวมศิลปะสถาปัตยกรรมไทยทุกแขนงเอาไว้นะคะ
และในโอกาสนี้ประชาชนจะสามารถเข้าชมพระเมรุมาตรและพื้นที่โดยรอบได้
ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้ค่ะ
แต่มีข้อปฏิบัติและรายละเอียดต่างที่พึงจะรับทราบเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะคะ
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดนิทัศกาลพระเมรุมาตรในวันที่ สอง พฤศจิกายนค่ะ
จากนั้นจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายน
เวลาเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาโดยไม่มีวันหยุดนะคะ
ซึ่งประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าชมนิทัศกาลพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวง
จะต้องผ่านจุดคัดกรองที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ทั้งหมดห้าจุดค่ะ
โดยแบ่งเป็นของประชาชนทั่วไป สาม จุด ได้แก่บริเวณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
หรือวงเวียนรอดอถนนด้านท่าช้างและถนนด้านพระแม่ธรณีบีบมวยผม
สำหรับผู้พิการสามารถเข้าไปได้ที่จุดคัดกรองด้านหลังกระทรวงกลาโหม
และจุดสุดท้ายสำหรับภิกษุสามเณรจะเดินผ่านจุดคัดกรอง
ด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เบื้องต้นจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตร
และพื้นที่โดยรอบอย่างอิสระรอบละ ห้าพันห้าร้อย คนนะคะ
ก็คาดว่าจะรองรับประชาชน หนึ่งแสนสี่พัน คนต่อวัน
แบ่งเป็นประชาชนทั่วไปวันละ แปดหมื่น คน
นักเรียนนักศึกษาวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
นักท่องเที่ยววันละ แปดพัน คน
ผู้พิการวันละห้าร้อยคน
และพระพิสุสามเณรวันละห้าร้อยคนค่ะ
ประชาชนที่มีโอกาสได้ผ่านจุดคัดกรองไปแต่ละรอบนั้น
จะสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมง
แบ่งเป็นการถ่ายภาพที่ระลึกบริเวณถนนเส้นกลางทางเข้าพระเมรุมาตร
ซึ่งจะเห็นภาพแปลงนาเลขเก้าไทยและภูมิทัศน์ส่วนต่างของพระเมรุมาตร
จุดนี้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
จากนั้นจะให้เข้าชมพื้นที่ด้านในอย่างอิสระเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที
ในส่วนพระเมรุมาตรจะเปิดให้ประชาชนขึ้นลงได้ทั้งสองด้านค่ะ
นอกจากความสง่างามสมพระเกียรติของพระเมรุมาตรแล้วในส่วนของ
ประกอบอื่นๆ จะจัดแสดงนิทรรศการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นิทรรศการเกี่ยวกับการสร้างพระเมรุมาตร นิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ
และบริเวณโดยรอบพระเมรุมาตรจะประโคมดนตรีวงบัวลอย
บริเวณสาลาลูกขุนเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
รวมถึงมีการแสดงมหรสบทุกวันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
โดยทุกวันเสาร์และอาทิตย์จะมีการแสดงโขนหน้าพระที่นั่งทรงธรรมอีกด้วยนะคะ
การเข้าชมแต่ละรอบนั้นมีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
โดยก่อนหมดเวลาเข้าชม ห้า นาที เจ้าหน้าที่จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนว่าหมดเวลาในการเข้าชม
เพื่อเปิดให้ประชาชนรอบต่อไปได้เข้ามา
เบื้องต้นคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาชมพระเมรุมาตรตลอดทั้งเดือนรวมกว่า สาม ล้านคน
ส่วนเรื่องการแต่งกายนั้นประชาชนจะต้องสวมใส่ชุดสีสุภาพ
โดยผู้ชายให้ใส่เสื้อเชิดหรือเสื้อโปโล
รวมถึงสวมรองเท้าหุ้มส้นงดกางเกงยีน
ส่วนสุภาพสตรีงดใส่เสื้อแขนกุดหรือว่าสายเดี่ยว
ดกางเกงขาสั้นและกางเกงยีนเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีเองนะครับได้เคยสัมภาษณ์อาจารย์ก่อเกียรติทองผุด
เป็นผู้ออกแบบพระเมรุมาตรอาจารย์บอกทั้งน้ำตาอย่างนี้นะครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมสุดท้าย
ถือว่าเป็นการส่งเสด็จพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ
ดังนั้นจึงถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่จริง
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยต้องการที่จะไปรับชม
เนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แล้วก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่ทรงมี
พระราชานุญาตนะครับพระบรมราชานุญาตในการที่ให้ประชาชนได้เข้าไปชมกัน
ตั้งแต่วันที่สองถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับ